มีเรื่องราวที่เกิดขึ้นบนรถแท็กซี่อีกแล้วนะครับ
สาวประเภทสองเธอขึ้นรถแท็กซี่ในฐานะผู้โดยสารแล้วครับ
นั่งข้างหลังฝั่งซ้าย
คนขับแท็กซี่ก็ขับตามปกติอยู่ที่นั่งของเขา

โชเฟอร์ก็พยายามชวนคุยเรื่องนู่นเรื่องนี่
และโดยเฉพาะเรื่องเหมือนใต้สดือ
สดือก็มีนะคุณคุยเรื่องหน้าอกเรื่องนมเรื่องอะไรอย่างนี้
ฮอร์โมนหรือเปล่ากินยาคุมหรือเปล่าอะไรแบบนี้
หลังจากนั้นโชเฟอร์แท็กซี่ก็มาเอื้อมมาหยิบขวดน้ำที่มันวางอยู่ตรงที่วางขวดออกค่ะ
เพื่อให้ผู้โดยสารเห็นชัดว่าตัวโชเฟอร์กำลังทำอะไรอยู่
เขาก็เปลี่ยนเกียร์เขาใหญ่เลย

เกียร์เขาเพราะว่าช่วยตัวเองให้ผู้โดยสารซึ่งเป็นสาวประเภทสองนี้ดู
คุณดูนะ นี่คือเซ็นเซอร์ไว้นะคุณผู้ชม
ครับแล้วเขาทำอะไรเหรอคุณเปลี่ยนเกียร์รถหรือว่าเปลี่ยนเกียร์เขา?
อันนี้รถมันจริงเป็นเกียร์ออโต้นะไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยขนาดนี้ก็ได้
นี่แหละครับผู้โดยสารสาวประเภทสองคนนี้
เอาล่ะมาเดี๋ยวฉันถ่ายให้
ถ่ายอัดคลิปไว้เลยแล้วก็ร้องเรียนหน่วยงานต่าง
ร้องเรียนไปที่สถานีวิทยุจสร้อยด้วยนะครับ
จนมีกระทั่งมีการโพสต์เรื่องราวนี้ออกมาอย่างโลกโซเชียล
ร้องเรียนไปยังสถานีวิทยุจสร้อย
เพื่อประสานไปยังกรมการขนส่งทางบก
ให้ติดตามตัวโชเฟอร์แท็กซี่คนนี้
มาดำเนินการลงโทษให้ได้นะครับ
ก็เป็นการรับส่งผู้โดยสาร

ไปสถานีรถไฟฟ้าบางว่านะครับ
ในขณะที่ขึ้นรถก็มีการพูดคุยกัน
ถึงเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องลามกอนาจารย์นะครับ
เรื่องของหน้าองค์หน้าอกเนี่ยนะฮะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีพอเห็นคลิปนี้แล้ว
ไม่รอช้าครับต้องเดินทางไปพูดคุยกับผู้เสียหาย
ก็ให้ชื่อว่านายเตยแล้วกันนะฮะ

เตยอายุยี่สิบเจ็ดปีเปิดเผยว่า
เธอทำงานอยู่ย่านอโศกแต่ซื้อคอนโดอยู่แถวบางบอน
จะกลับที่พักเฉพาะวันหยุด

วันอังคารที่ สิบหก ตุลาคมประมาณ แปดโมงเช้า

เมื่อเธอขึ้นรถก็ให้ไปส่งที่สถานีรถไฟฟ้าบางว่า

แต่สักพักหนึ่งคนขับก็ขอลงไปปัสสาวะ

คนขับเหมือนพยายามจงใจที่จะหันข้าง

ให้ผู้โดยสารสาวประเภทสองหรือคุณเตยเนี่ย

ตอนนั้นเนี่ยคือทีแรกคุณเตยก็คิดว่าเออ
เขาคงกลัวกลัวคนอื่นเห็นมั้งเลย

เบี่ยงตัวหลบรถคันอื่นที่ผ่านไปผ่านมา
พอเบี่ยงมาก็ทิศทางมันก็

แต่ทีนี้คุณพอหลังจากปัสสาวะเสร็จเนี่ยนะ

ก็เห็นอวัยวะเพศของคนขับรถเลย

คนขับก็กลับขึ้นมาที่รถขับต่อไป

แต่ผมเลิกลากันไปแล้วตั้งนานแล้ว
แล้วก็ยังเล่าว่าชอบมากเวลาที่มีอะไรกันนะฮะ
เมื่อเห็นหน้าเธอก็รู้สึกมีอารมณ์ทางเพศ
หลังจากนั้นก็ชวนคุยเกี่ยวกับเรื่องทางเพศ
พยายามกระตุ้นให้มีอารมณ์ร่วม
ในขณะเดียวกันนะครับคนขับก็ใช้มือ
ช่วยตัวเองไปพร้อมกับขับรถตลอดทางเลย
ระยะเวลาในการขับรถและช่วยตัวเองไปมาสิบถึงสิบห้า นาที
แล้วก็ยังส่งเสียงคลาง
ส่งเสียงคลางให้เธอได้ยินด้วยนะฮะ
อกจากนี้ยังชักชวนให้ไปสัมผัสกับอวัยวะเพศ
แต่เธอปฏิเสธก่อนจะรวบรวมสติทั้งหมด
แล้วนำโทรศัพท์มือถือมาแอบถ่ายคลิป
และหมายเลขทะเบียนรถไว้เพื่อเป็นหลักฐาน
แล้วก็บอกให้แท็กซี่จอดเดี๋ยวจะลงตรงนี้แหละ
คนขับยังให้เบอร์มือถือเพื่อให้เธอติดต่อนะ
บอกได้ขอเบอร์มือถือมาก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวจะเอาไปให้กรมการขนส่งทางบกติดต่อนะคะนะครับ
แล้วคนขับก็ขอบคุณเธอที่ทำให้เขามีความสุขด้วยนะฮะ
ใช่คือเขาบอกว่าหนูขอบคุณมากนะ
ที่หนูช่วยลุงในวันนี้คือลุงมีความสุขมากเลย

จะ ฟังเสียงคุณเตยเล่าให้ฟังหน่อยฮะ

พยายามจะให้หนูไปล้วงตรงนั้นของเขาจับของเขาให้ถูกเขา
แต่หนูว่าไม่ได้ทำเพราะว่าหนูแบบแขยงพูดตรงว่าแขยงอะไรอย่างนี้เออ
และอีกอย่างหนึ่งคือเขาก็อายุมากแล้วอะไรอย่างนี้
หนูก็คิดว่าเขาจะแบบยังมีแรงที่จะทำอะไรแบบนี้อยู่เลย
แล้วก็เลยรู้สึกว่า มันมันไม่โอเคไหมมาทำอย่างนี้
ถึงเราจะเป็นแบบเป็นแบบนี้ก็จริงเป็นเหมือนแต่สาวสองอะไรอย่างนี้

ถ้าผู้หญิงมาเจออาจจะช็อกกว่าเราก็ได้อะไรอย่างนี้
เพราะไอ้ข่าวว่าเห็นมันแปลกไหม
ไม่แปลกที่เราจะเห็นแต่ว่ามันไม่ใช่ของคนที่เราต้องการเห็น

แล้วลุงจะให้หนูไปจับของลุงได้ยังไงคะ
คือดิฉันดิฉันขำที่เขาบอกว่า

เห็น อันนี้มันของลุง
จากการตรวจสอบของกรมการขนส่งทางบก
พบว่ารถแท็กซี่คันนี้ก็สีเขียวเหลือง

มมขไข่หนึ่งเก้าหกหกเนี่ยนะครับ
ก็ทราบชื่อผู้ถือครองกรรมสิทธิ์เรียบร้อยแล้วนะ
ตอนนี้ได้ประสานผู้ครอบครองรถ
นำตัวผู้ขับรถในวันเกิดเหตุ
ให้มารายงานตัวต่อทางกรมการขนส่งทางบกซะหน่อยนะครับ
ค่ะเดี๋ยวเรื่องนี้เนี่ยคงมีความคืบหน้าอีกแน่